ช่วงตลอดตลาด
ตลาดมาแล้วค่ะขยับเข้าตลาดมาเช็คราคาสินค้ากันจ้า
มาดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะคุณผู้ชม
หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาผลไม้กันบ้างนะคะฝรั่งกิมจูวันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูปค่ะ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนชมพู่ทัพทิมจันทร์นะคะ สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า